ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากความแค้นนะครับ
เรื่องของแฟนเก่ากับแฟนใหม่ นะคือผู้หญิงคนหนึ่งก็ลวงให้แฟน อีกแล้วเหรอ
พาพวกมา รุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ดูแล้วเป็นยังไง

กลัวสิคะคือทำไมอะก็เป็นแฟนกันแล้วทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
และมันที่มันดูน่าตกใจกว่านั้นคือทั้งหมดอายุสิบสี่ปีฮะ

นี่นึกว่าเรื่องของแบบผู้ใหญ่สามสิบไปแล้วอะไรอย่างนี้
เด็กชายเด็กหญิงทั้งนั้นนี่คนเจ็บสาหัสเลือดโชคเลยเห็นไหม
ทำไมอะคือทำไมอะ โอ้โห ที่พัทธลุง โอ้โหเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตำรวจต้องพามาเลยนะสพบางแก้วจังหวัดพัทธลุง
นำตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีสมมุติว่าชื่อเขียวก็แล้วกัน
จากนี้ไปชื่อสมมุติหมดนะเด็กชายเขียวอายุสิบสี่ปี
โอ้นี่หัวแตกเลยนั่น ถูกฟันเข้าไปนะฮะ แผลใหญ่มากนะพี่อุ๋ย
คือถูกฟันต้นคอลึกถึงกระดูกอะ ที่ศีรษะอีกลำคออีกบาดแผลฉีกขาดทั่วตัว

เลือดโชคนำตัวส่งโรงพยาบาลตะโหมด
ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเจ็บหนักอยู่เนี่ย
อยู่ที่ถนนริมคลองชลประธานสายใต้โพบ้านรอนท้องที่หมู่สิบตำบลโคกศักดิ์อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง
เพื่อนของเขียวคือเด็กชายเทพอายุสิบสี่ปีเหมือนกัน
เพื่อนเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยนะก่อนจะเกิดเหตุถูกทำร้ายเนี่ย
เขียวขี่จักรยานยนต์มารับนี่น้องเทพ
เขียวขี่จักรยานยนต์มารับที่บ้าน เพื่อจะไปหาสาวที่เพิ่งรู้จักกัน
ชื่อเด็กหญิงบีอายุสิบสี่ปีเขาบอกเขียวเนี่ยเพิ่งคบหาเพิ่งพูดคุยด้วยได้สามสัปดาห์
อันนี้คือคือจีบกันใช่ไหม อืมเนี่ยเขาไม่รู้เขาจีบหรือเขาพูดคุยกันแบบไหนยังไง
เอาว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยน้องเทพบอกเขียวเพื่อนผมเนี่ยขี่จักรยานยนต์มารับผม
บอกบีเนี่ยเขานัดให้ไปเจอ แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละริมคลองชนลประทาน
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลโคกศักดิ์อำเภอบางแก้วพัทธลุง
แถวนั้นมันค่อนข้างปลอดคนหน่อย ไม่มีบ้านคนแล้วมันมืด
ค่ะ อยู่อยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันสี่ห้าคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาด้วย
กัน พร้อมกับอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งไม้ อะไรต่างนานามาถึงนี่รุมฟัน
ไม่ยั้งเลยนะฮะฟันเขียวแบบจนเลือดโชคเลย จากเขียวเป็นแดงไปเลยทีเนี้ย
นี่แล้วไอ้พวกนี้ก็พากันหลบหนีไป ไม่แต่บีอาจจะไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
พี่อุ๋ย อ๋อ เดี๋ยวมันต้องไล่ไล่สืบไป นะฮะคือตำรวจเนี่ย
บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นนะครับพบว่าสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวนะฮะ
ค่ะ กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นแฟนของฝ่ายหญิงอ่าจากการตรวจสอบพบว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
กลุ่มแฟนเก่าของฝ่ายหญิงที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีการโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกับเขียวด้วยนะ
ท้าทายมาแล้ว อ่าคนใหม่คนใหม่ เพราะเขียวคือหนุ่มใหม่ เป็นแฟนใหม่
คนใหม่อ่ากำลังคุยกันอยู่ หูเขียว อ่า แล้วยังไงอะ
ตำรวจเนี่ยก็เลยส่งชุดสืบสวนไล่สืบสวนหาตัวคนก่อเหตุนะครับ
สพบางแก้วบอกว่ารู้ตัวแล้วชื่อเจมอายุสิบสี่ปีเหมือนกัน
คนก่อเหตุ ซึ่งจากประวัติเนี่ยพบว่าก็มีประวัติเกเรนะ อะรุ่นเดียวกันให้หมดเลย
ก่อนหน้านี้เคยถูกคู่อริใช้มีดพระฟันหัวจนบาดเจ็บ
เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนต้องออกจากโรงเรียนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นทางคดีเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ผู้ปกครองของเขียวเนี่ย
มาแจ้งความนะแต่รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
จะได้แจ้งข้อหาออกหมายเรียกคนก่อเหตุเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่รู้ตัวว่าคนก่อเหตุคือใครนะฮะ
เยาวชนชายวัยสิบสี่ปีที่ชื่อเจมส์ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตามตัวมาก่อนนะฮะ
สพบางแก้วได้ตัวมาแล้วนะครับนี่ไปเจอตัวแล้ว
แล้วก็สอบถามเจมส์ก่อนว่าเออตกลงแล้วก่อเหตุใช่หรือเปล่า
เจมยอมรับว่าจริงนะฮะ โดยบอกว่าสาเหตุที่ไปฟันเขียวเนี่ย
เพราะไม่พอใจที่เขียวมาคบกับบีอดีตแฟนของเขา
คุณรัชพร เจมบอกว่าอาวุธที่ใช้คืออะไรรู้ไหม ค่ะ
อะไรคะมีดสปาต้าโอ้โหเจมส์สิบสี่
เอามีดสปาต้าไปฟันเขียวจนเจ็บหนักเจมบอกกับตำรวจว่า
เขาเคยเจอกับคนเจ็บแล้วก็บีอดีตแฟนสาวของเขา
ไปเที่ยวด้วยกัน เห็นแล้วมันเจ็บ ไม่แต่เราเราเราเป็นอดีตแล้วไงเจมส์
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขียวเนี่ยเข้ามาบอกเขาว่า
ขอคบกับบีนะ เขาก็ขออนุญาตด้วยเนาะ
ตั้งแต่นั้นเริ่มมีปัญหากันเรื่อยมา แล้วมันต้องย้อนไปอีก
บอกก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยผมยังคบกับบีเนี่ย
ผมจับได้ว่าเขียวเนี่ยแอบมาคุยกับบีรับหลังผม
แค้นมากเมื่อคืนนี้ รู้ว่าเขานัดเจอกัน
ผมเลยพาพวกหกคนไปดักรอ แล้วก็เลยก่อเหตุ นี่ไง
หลังจากก่อเหตุแล้วเอามีดไปโยนทิ้งน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน
อ่านี่แชทเชิดอะไรนี่หลักฐานนี่พวกนี้นี่เต็มเลยนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ต้องถามน้องบีเขาหน่อยนะ ฝ่ายหญิง บีรู้เรื่องไหมอะ
นะ คือตำรวจบอกว่าได้คุยกับบีแล้วนะครับบีบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าเจมเนี่ย
แฟนเก่าเนี่ยมาดักรอเธออยู่เมื่อคืนนี้ เธอนัดเจอกับเขียว
นะไม่รู้เลยว่าเจมเนี่ยมามาดักเพื่อจะทำร้ายเขียวเมื่อคืนนี้เธอกับเขียวนัดเจอกันเพื่อจะไปบ้านเพื่อน
ค่ะ ไอ้ที่ว่าไปหยุดอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหจะไปที่รับตาคนที่ปลอดคนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อ เธอหยุดให้เขียวเนี่ยหยุดรถเพื่อรับโทรศัพท์ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห ค่ะ
หลอกให้เขียวมาแล้วมาหยุดตรงนี้แล้วจะให้เจมเนี่ยมาทำร้ายไม่ใช่ ให้หยุดรถเพื่อรับโทรศัพท์
แล้วเจมส์เนี่ยไม่รู้โผล่มาจากไหนทำร้ายเขียวจนบาดเจ็บ
ตอนนั้นเธอตกใจมาก ไม่ได้หนีนะ ตกใจจนเธอเนี่ยรีบขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
หนีไปคนเดียวก่อน ก็ไหนบอกไม่ได้หนีไง คือไปคนเดียวไม่ได้ว่าหนีไปกับเจม อ่า อ๋อ
เดี๋ยวจะหาว่าเธอเนี่ยนัดบอกเจมให้เจมมาดักทำร้ายเขียว
แล้วทั้งเธอและพวกเจมส์ก็หนีไปพร้อมกันไม่ใช่ ใช่แยกกัน
เห็นเขาทำร้ายกันเนี่ยเธอตกใจเธอเลยขี่จักรยานยนต์หนีไปคนเดียว
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้คบกับเจมส์คนก่อเหตุจริง
แต่มันห่างกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว ก่อนจะมาคบหากับเขียว
ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ เขียวนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ อาการเนี่ย
คุณหมอบอกต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าแผลบางจุดเนี่ย
โอ้มันมันหนักอะมันถูกฟันเข้าไปมันลึกอะ แล้วดูสิแต่ละจุดทั้งหัวทั้งคอเนี่ย
ตรายทั้งนั้นเลยค่ะ เอาเป็นว่าในทางคดีนะครับ
ตำรวจบอกว่าเนื่องจากทั้งหมดยังเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผู้ปกครองด้วยรอสหวิชาชีพด้วย
มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งและจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
น้องเอ้ย อายุสิบสี่นะ อนาคตยังอีกยาวไกลนะความจริงเนี่ย
คือบางทีผู้ใหญ่ก็ดันเป็นตัวอย่างให้กับเด็กไงคะนั่นสิบสี่นี่สี่สิบค่ะ